เหมือนกับกรณีนี้ค่ะที่เมื่อวานเราเล่าไป
กลุ่มนักเรียนนักเลงคว้ามีดดาบเลยแล้ววิ่งไล่คู่อริ

สี่ห้าคนกรูกันวิ่งไล่อย่างเงี้ยค่ะเฮตะโลกันเข้าไปสักพักเดียว
ไม่ถึงหนึ่งนาที กรูกลับมาหน้าตาตื่นเลยคุณผู้ชมดู วิ่งกลับมา
เพราะอะไร เนี่ย ปืนปืนปืนเขามีปืน
เอาปืนมา จอดรถลงมาเลยนะถือปืนด้วยแล้วบอก
เก๋าเหรอเก๋าเหรอออกมาดิไหนเมื่อกี้ยังวิ่งรุมกันอยู่เลย
คือเรื่องนี้เนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นในจังหวัดสมุทรปราการไง
เขาไล่ตีกันถูกไหมเราไปสอบถามจากชาวบ้านที่ถ่ายคลิปเอาไว้
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า เย็นวันที่ยี่สิบหกเนี่ยนะ
เขายืนซื้อของอยู่ที่ร้านภายในซอยบุญสิริ
ก็ได้ยินเสียงเออะโวยวายดังลั่นเลยค่ะ
หันไปปุ๊บเอาแล้ว นักเรียนช่างสองสถาบันในจังหวัดสมุทรปราการมีเรื่องกันค่ะ
ตอนแรกเนี่ยเอาจากก้อนหินก่อนปลาหินใส่กันก่อน
สักพักนึงมันไม่ใช่แค่หินแล้วล่ะมีดมาวิ่งไล่กันมาแล้ว
แล้วก็อย่างที่บอกว่าอยู่อยู่ค่ะกลุ่มที่วิ่งไปล่าเขาเนี่ย
อยู่ก็เหมือนวิ่งหนีตายกลับมาเฉยเลยแล้วก็หาที่หลบกันใหญ่
สองคนหนีเข้าไปในร้านตัดผมอีกสองคนก็ตะเลิศไปทางอื่น
ฝ่ายคู่กรณีก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาแล้วควักปืนขู่ถามหาว่าอยู่ไหนอะ
เก๋าไม่ใช่เหรอแล้วก็จะเข้าไปในร้านตัดผมด้วย
จากนั้นถึงมีเพื่อนขี่รถจักรยานยนต์ตามมาพูดห้ามแล้วค่อยขี่รถกันออกไป
ซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่มีใครรู้จริงนะคะว่ามันเกิดจากอะไรมีต้นสายปลายเหตุมาจากไหน
แต่ที่แน่โชคดีมากค่ะที่ไม่มีใครเป็นอะไรเลย
ตัวเขาเองเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ตกใจ และเข้าใจทั้งสองฝ่าย ครับ
แต่อยากฝากบอกหน่อยนะว่า เอาเวลาไปเรียนเถอะค่ะ นะอย่าเอาเวลามาตีกันเลย อืม
ด้านนางละออมหาสุคลแม่ค้าที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าเหมือนกันนะบอกว่า
โอ้โหตอนเกิดเหตุเธอกลัวมาก ผู้หญิงอะคุณแล้วมีทั้งมีดมีทั้งดาบมีทั้งปืนครับอืม
ตกใจมากลูกค้าก็ตกใจกลัวโดนลูกหลงกันยกใหญ่แต่ไม่กล้าห้าม
เพราะว่าคนที่หนีเขาเข้าไปในร้านไง เราคาดเดาจิตใจเขาไม่ได้ว่าการที่
เราไปห้ามจะทำให้เขาไม่พอใจหรือเขาจะเห็นถึงความหวังดีของเรา
ก็ไม่ไหวที่จะรับผิดชอบตัวเองอีกเหมือนกัน ฝากเตือนเป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะว่า
ซึ่งต่อมานะคะก็รู้แล้วล่ะว่าสองคนนี้
ฝ่ายหนึ่งนะคะเป็นนักเรียนอาชีวะระดับปวชวิทยาลัยเทคนิค
อีกฝ่ายเป็นนักเรียนวิทยาลัยสารพัดช่าง
ก่อนเกิดเหตุเอาฟังต้นสายปลายเหตุกันหน่อยสิ
สองฝ่ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านพักในซอยบุญสิริถนนสุขุมวิทนี่แหละ
ระหว่างทางด้านมาปะกันโดยบังเอิญค่ะ
พอป๊ะกันเท่านั้นแหละค่ะฝ่ายวิทยาลัยเทคนิคที่มีมีด
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามคลิปน่ะมากันสิบคนนะ
เห็นว่าเขามีคนน้อยไง เขามากันหร่อมแหลมไง ครับ
ควักมีดเลย วิ่งไล่เลยดีกว่าไหนเจอกันแล้วเอาซะหน่อย

แต่รู้สึกว่าโอ้โหมากันเยอะว่ะอาวุธก็ครบมือด้วย
ควักบีบีกันออกมาแล้วบอกเก๋าเหรอออกมาดิออกมาเลย
เทคนิคที่วิ่งไล่ตอนแรกอุ้ยหนีตายกันกระเจิด
กระเจิงนะคะอย่างที่บอกก็เข้าไปในร้านค้า
ชาวบ้านก็ต้องออกมาห้ามสุดท้ายถึงจะแยกย้ายกันไปได้แบบทุกคนปลอดภัย

อาจารย์พาไปทำกิจกรรมเพื่อสังคม

แล้วก็มาเจอฝ่ายคู่อริจนเกิดการไล่ทำร้ายกันนี่แหละ
และบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้อาจารย์ของวิทยาลัยทั้งคู่
ก็พานักเรียนของตัวเองที่เป็นนักเรียนเจ้าปัญหาทั้งสองฝ่ายนี่แหละ
ไปพบพนักงานสอบสวนไปมอบตัวเลย
สองฝ่ายก็หาข้อยุติด้วยการ
แล้วก็เบื้องต้นยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาใดกับกลุ่มนักเรียนทั้งสองสถาบันนะคะ
ก็เรียกมาอบรมบ่มเพาะกันหน่อย